อากาศหนาวพาขึ้นไปที่ยอดดอยอินถนน
เมื่อช่วงเช้าสิบองศาแล้วนะ
อีกไม่กี่วันน่าจะเลขตัวเดียวแล้วนะครับ
โดยเฉพาะจุดชมวิวกิวแม่ปาน

เมื่อช่วงเช้าเนี่ยตรวจสอบไปตอนเจ็ดโมงนะฮะ
วันนี้บรรยากาศหลายพื้นที่อากาศเย็นลงเยอะเลย

เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของวันหยุดยาวปลายฝนต้นหนาวแบบนี้น้องชมพู่คุณผู้ชมนะฮะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอะไรบ้างอะแม่กำปองไงนะฮะม่อนแจ่มไงนะฮะรวมทั้งเรื่องของจุดที่ไปยอดฮิตเลยดอยอินทนนท์ที่จอมทองจังหวัดเชียงใหม่โอ้โหคนเยอะมากทีเดียวครับนะฮะกรมอุตุเขาบอกว่า
ลดลงแล้วมันก็มาตามนัดจริงๆครับทำให้บนยอดดอยยอดภูนะฮะโดยเฉพาะยอดดอยอินทนนท์เมื่อช่วงเช้า

กิวแม่ปาน สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ที่ทำการอุทยานสิบห้าองศาเซลเซียส
นับว่านี่คือ ครั้งแรกของปีที่อุณหภูมิลดลงแบบนี้

เราจะเห็นองศาแบบตัวเดียวอะ
องศาหรือลงไปที่หนึ่งองศาก็เคยมีมาแล้วนะครับ

มองไม่เห็นแสงพระอาทิตย์แรกของวันด้วย

โชคดีอากาศเย็นครับนักท่องเที่ยวขึ้นไปก็ได้สัมผัสอากาศหนาวยามเช้าแบบนี้ครับ
เมื่อวานคนไปเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะหลังจากที่ทุกอย่างมันก็คลี่คลายลงกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วเงียบเหงากันมานานแต่ขอเตือนแบบนี้ใครจะขับรถขึ้นยอดดอยยอดภูต้องชำนาญเส้นทาง
เพราะบางจุดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมีหมอกลงแล้วก็ฝนตกด้วย
ต้องขับรถกันอย่างระมัดระวังด้วยแล้วกัน
บรรยากาศน่าเที่ยวมากนะคะจากเชียงใหม่ลงมาที่บึงกาฬกันบ้างค่ะ
ที่บึงกาฬนะคะ ริมโขงก็ต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศหนาวเย็นเหมือนกัน ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสเลยนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณริมโขงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ซึ่งก็มีลมเย็นจากทางสปปลาวพัดมาที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวริมโขงก็ต้องตื่นกันแต่เช้ามาสร้างความอบอุ่นร่างกายหน่อย
วิ่งจ็อกกิ้งนะคะ วิ่งออกกำลังกายเล่นกีฬา หรือแม้กระทั่งผิงไฟกัน
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ฤดูหนาวในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เซกาบึงการเองก็อยู่ในเขตที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะคะ
เขาก็มีการเตรียมเสื้อกันหนาวเพื่อที่จะก่อฟิงไฟต่างๆผ้าสร้างความอบอุ่นนี่เนี่ยค่ะ
ข้างบริเวณคอกวัวแบบนี้คอกวัวคอกควายต่างก็ต้องมีการผิงไฟให้ความอบอุ่นทั้งคน
นี่เกษตรกร แล้วก็วัวด้วยจะได้อบอุ่นกัน ไป ครับวัว

ใช่ แล้วก็คืออากาศหนาวแบบนี้ก็ถือว่าทั้งนอกจากเสื้อแขนยาวต่างๆก็ต้องก่อก่อไฟสักหน่อย
เพราะว่าจะได้เตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้
ทางด้านของพยากรอากาศเขาก็บอกเช่นกันว่านอกจากอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะ

ภาคใต้เนี่ยต้องระวังกันหน่อยละกันในเรื่องของฝนตกหนักค่ะ
เพราะว่ามรสุมที่มีการพัดพาจากจีนลงมาแผ่ปกคลุมเวียดนาม
แล้วก็ประเทศลาวตอนบนก็จะส่งผลให้อากาศภาคเหนืออีสานเย็น
แต่ภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักนะคะ
น้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่น้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ ใช่ครับ
ส่วนกรุงเทพของเราวันนี้ก็อยู่ในสักประมาณ
ถึงล่าสุดก็ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสก็กำลังสบายๆนะครับ